หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ก็ตอนนี้ก็กลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
งานนี้เรียกว่าแฟนเพลงได้อิ่มเอมไปกับบรรยากาศที่เหล่าสุภาพบุรุษสายดนตรีเขามาร่วมเสิร์ฟบทเพลง
และโชว์สุดพิเศษให้เมื่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขามีการแบ่งทีมกันด้วยนะ
เป็นการแบ่งทีมกันจัดไมค์มอบความสุขให้กับแฟนนั่นเองจ้า
ใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุก
โอ้ยเล่นแบ่งมาเป็นทีมอย่างนี้เลือกไม่ถูกค่ะ
เพิ่มความละมุนกันอีกระดับหนึ่งนะคะ
ส่งมอบเพลงเธอยังเรียกได้ว่ากระชากอารมณ์ของคนที่กำลังคิดถึงใครอยู่ได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว รักฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ซึ่ง

และปิดท้ายของการรวมตัวทั้งหกศิลปินเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้แฟนเพลงไม่น้อยเลยล่ะค่ะ